สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อู้
กลับมาเจอกันวันศุกร์อย่างนี้ กับวัน ที่โชคดีของประเทศไทยเขาบอกว่าน้ำก็ยังท่วมอยู่เยอะพอสมควร ใช่ ค่ะ
แต่ก็พายุมันเบาลงมันไปมันไปแล้วนะฮะมันไปแล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บมันก็เป็นปลายของมัน ปลายหางของมันแล้ว ค่ะ
จบแล้วแต่ตัวพายุมันไปแล้วเนาะ ใช่ก็เหลือเรื่องของการเยียวยาแล้วก็แก้ไขปัญหาแหละ
เรื่องของผู้ประสบภัยที่ตอนนี้น้ำท่วมขังระบายน้ำดูแลซ่อมแซมสถานแบบที่อยู่อาศัยต่างๆอะนะคะ
ความเสียหายเนอะ แน่นอนอีกหนึ่งพายุวันนี้เรา พายุเลยเหรอคะ
ต้องใช้พายุสิเพราะตั้งแต่บ่ายสามเราเชื่อว่าตั้งแต่เช้าอืม
กองทัพสื่อมวลชนจริง เรารอคำตอบ่ ว่าสรุปแล้วไอ้การตีความของนายก ใช
ยังไง สรุปนายกอยู่ได้อีกสองปีนะฮะ แปดปีใช่ไหมอยู่ได้อีกค่ะ
คือสารรัฐธรรมนูลเนี่ยออกมานั่งอ่านคำวินิจฉัยกรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
วาระครบแปดปีจะครบเมื่อไหร่สารใช้เวลา ยี่สิบหก นาที
ในการอ่าน พรุ่งนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมสารใช้เวลา ยี่สิบหก นาทีในการอ่านนะคะ
สรุปใจความสั้นก็คือที่พี่มดบอกไปว่า นายกเริ่มนับตำแหน่งการดำรงวาระเป็นนายกเนี่ย
ก็คือเมื่อวันรัฐธรรมนูญมีการประกาศใช้นั่นก็คือ หก เมษายน หกสิบ
เพราะฉะนั้นถ้าแปดปีก็คือต้องเป็นปี หกแปดค่ะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ หกแปด
ยังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อยู่ยังไม่ครบวาระแปดปี
ตามรัฐธรรมนูลมาตราสองพันห้าร้อยหก เอ่อ ขออภัย
ตามรัฐธรรมนูลสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสอง
ประกอบมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่ เพราะฉะนั้นเราเริ่มนับกัน
ก็คือวันที่เขียนรัฐธรรมนูล นะฮะอย่างที่ทุกคนคาดเดากันใช่ค่ะ
อันนี้ซื้อหวยทำไมไม่ถูกกันอย่างนี้ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เอาจริงจริงนายกอยู่ทันเลือกตั้งสมัยหน้าด้วยซ้ำไป อืม

แต่ก็จะอยู่ได้ประมาณสองปี

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าพักการเมืองไหนที่เสนอชื่อ

เพราะว่าหลังจากนั้นปุ๊บอีกสองปีใครจะเป็นนายกต่อ

คือมีคนวิเคราะห์กันเอาไว้อยู่แล้วว่าสมมุติว่า
อะผลออกมาก็คือนายกได้อยู่ต่อใช่ไหมคะ
แต่แล้วเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ
ไม่ใช่อำนาจเหมือนกับความนิยม

คนอาจจะหันไปเลือกตัวเลือกอื่น

พลังประชารัฐจะเสนอชื่อใครก่อนอันดับหนึ่ง
ถูกต้องไหมฮะแต่วันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ย
เดือนหน้าหรือพฤศจิกา พฤศจิกายนอีกสองเดือนเนี่ย พฤศจิกายนค่ะอืม
คนที่เป็นคนรับแขกบ้านแขกเมืองก็คือ

ทำให้จบแล้วเขาบอกหลังจากนี้ปุ๊บน่าจะยุบส
เพราะว่าอันนี้สังเกตเขาบอกว่า

เขาพูดตั้งแต่ต้นเลยว่าอยู่อีกสองปี

ก็อยู่ครบอีกสองปีจริงจริงสอง

ว่ายุบสภาหลังเอเป็ก

สถานการณ์การชุมนุมที่ราชประสงค์สกายวอล์ก ค่ะ

หลังจากที่มีคำสั่งสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยว่า
นายกยังไม่ครบแปดปี

แน่นอนมีสถานการณ์การชุมนุมล่าสุดที่สกายวอล์กที่ราชประสงค์
เราขอตัดภาพไปที่สกายวอล์ราชประสงค์ฮะ
พี่ตายสิริวัณรักษัตริย์อยู่ที่นั่นนะคะ
สวัสดีจ้า ค่ะนัดหมายของคณะหลอมรวมประชาชนวันนี้แม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งต่อในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะกิจกรรมของคณะหลอมรวมประชาชนที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงตอนนี้นะคะก็เกือบจะหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะก็ยังมีอย่างต่อเนื่องค่ะและเรื่อยไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาแกนนำก็จะสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู
สดสดณตอนนี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศค่ะ
การชุมนุมของคณะหลอมรวมประชาชน

หลังจากที่สารรัฐธรรมนูลอ่านคำวินิจฉัย
ให้ผลเอกประยุทธ์ได้ดำรงตำแหน่งต่อ

ซึ่งล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ
แก่นำอย่างนายจตุพรพรมพันธ์
รวมถึงนายนิติธรรมล้ำเหลือค่ะ

ได้มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะ

วันอาทิตย์ที่สองตุลาคมนี้นะคะ
จะมีการนัดหมายให้ประชาชนทุกคน
รวมตัวกันที่บริเวณอนุสรสิบสี่ตุลาคม

เป็นจุดเริ่มต้นของการนัดรวมมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อจะแสดงจุดยืน
เพื่อที่จะจัดกิจกรรมขับไล่
ในระบบสามปอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็ยังมีการจัดเวทีประสัยโดยใช้รถเครื่องขยายเสียงนะคะ
หันหน้าไปทางห้างสรรพสินค้า
พร้อมกับมีการจัดระเบียบมวลชนนะคะ
ให้นั่งรับฟังการปลาใสอยู่บริเวณบนฟุตบาท

ซึ่งก็เป็นไปตามข้อตกลงที่ได้มีการขออนุญาต

เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กระทบกับการจราจรผิวถนนค่ะ

แก่นนำก็บอกว่าการชุมนุมเนี่ย
จะมีเรื่อยไปจนถึงเวลายี่สิบนาฬิกา

รอฟังไฮไลท์ของการประสัยในคืนนี้

แล้วก็กล่าวถึงวัตถุประสงค์ที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ได้มีการเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้

จะเป็นหมุดหมายครั้งสำคัญของทางแก่นนำอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก่อติดบรรยากาศมาตั้งแต่สารรัฐธรรมนูล
คำวินิจฉัยตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่าย

ประทุมวันจะมีการประกาศยุติลงแล้ว
ซึ่งทางกลุ่มรัศดรได้มีการนัดหมายกันนะคะ
ให้มีการไปรวมตัวกันในวันพรุ่งนี้
ที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
แต่กิจกรรมของคณะหลอมรวมประชาชนก็ยังมีต่อเนื่องค่ะ

ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก่อติดบรรยากาศอยู่ค่ะ

รายงานสดจากบริเวณแยกราชประสงค์ค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะฮะที่รายงานสดมาจากสี่แยกราชประสงค์

ซึ่งก็ต้องดูว่าหลังจากนี้ปุ๊บจะเป็นยังไง

ขณะเดียวกันวันนี้คนติดตามกันจริงคือ

เขากลับมาใช้ตำแหน่งนายกได้เหมือนเดิม

ตลอดระยะเวลาที่ถูกพักงาน

วันนี้นายกรัฐมนตรี
ก็ได้ออกจากก็เข้ากระทรวงกราโหมปกตินั่นแหละ

นะฮะเขาก็โพสต์เฟซบุ๊คหรือว่าพี่น้องประชาชน

ต่อคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
และผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน

ถือเป็นโอกาสที่ให้ผมพิจารณาและตระหนักว่า
ผมจะต้องใช้เวลาที่มีอยู่
นะฮะอย่างจำกัดของรัฐบาล
ในการติดตามและผลักดันโครงการต่าง

โดยผมจะใช้ศักยภาพของผมอย่างเต็มที่
เพื่อมุ่งมั่นในภารกิจการพลิกโฉมประเทศไทย

ในการชี้แจงแต่ทำความเข้าใจต่อไป

เขาได้ตั้งจอโปรเจคเตอร์ถ่ายทอดสด

เชื่อว่าวันนี้คนติดตามกันตั้งแต่บ่ายสามเนี่ยแหละนะครับว่า
วาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ย

จริงขอเริ่มนับตั้งแต่หกเมษายนสองพันห้าร้อย
เพราะฉะนั้นกว่านายกจะสิ้นสุดนะคือหกเมษายน
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะอยู่ครบเทอมมีไหม
มีที่เขาจะอยู่ครบเทอม

เพราะตอนนี้อย่าลืมว่าอำนาจอำนาจกลับมาหาเขาเต็มที่แล้วนะ
เขาจะยุบ สภาเมื่อไหร่ก็ได้ถูกต้องไหมฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มมวลชนก็ต่างผิดหวัง
คุณทัชพงศ์เขาได้ประกาศเชิญชวนมวลชน
ที่ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเนี่ย

จากนั้นทางกลุ่มก็ได้อ่านแถลงข่าวแถลงการ

ขอเรียกพลเอกประยุทธ์ว่านายกเถื่อน

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาเป็นต้นมา
รวมถึงคณะรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีเถื่อนเช่นกัน
พร้อมชวนทุกคนเนี่ยแต่งชุดดำ
เพื่อไว้อะไรนะฮะเพื่ออะไรกับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกตุลาคม
อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่ถ้าใครติดตามกันก็จะได้เห็นนะฮะ

หลังจากนี้ปุ๊บก็ต้องดูว่าเขาจะยุบสภาก่อนหรือเปล่า
อยากถามพี่มดแบบนี้ว่ายุบสภามันจะเป็นประโยชน์ไหมคะ?
ยุบสภาเป็นประโยชน์ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคน

คือสมมุติว่าสมมุติว่าตอนนี้อำนาจกลับไปที่นายกใช่ไหมคะ
ถ้านายกเลือกยุบสภาเนี่ยมันจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับเขา

คำถามว่ายุบสภาก่อนมันยุบไปเพื่ออะไรอะ
ถ้าสมมุติยุบเพื่อเลือกตั้งแล้วเราได้นายกใหม่ก็ดีไป
แต่ส่วนใหญ่เอาง่าย
กฎหมายการเลือกตั้งเสร็จแล้วเหรอ

แม้กระทั่งวันนี้เรากำลังถามว่าสองร้อยห้าสิบสว

ลืมเราอย่าลืมว่าสองร้อยห้าสิบแสนสวเขาสแตนบายอยู่นะ

ใช่ใช่ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะได้นายกประยุทธ์กลับมาหรือเปล่า

เพราะว่าการเลือกเลือกนายรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้เสียงเท่าไหร่อะ

คือหมายถึงว่าพักการเมืองจะต้องได้ รวมกันแล้วเนี่ย
จะต้อง ชัดเขาบอกว่าชัดดาวน์สวให้ได้
แล้วทำกันได้ไหมล่ะ ถูก หมายถึงภาคการเมืองอื่นถูกป่ะคะ สองร้อยห้าสิบ
แต่ว่าจริงต่อให้ไม่ยุบมันก็จะต้องหมดวาระ

เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นไหม มันก็คงไม่อืม
ก็มีข่าวมาเพราะตอนนี้มันทะลุสามสิบแปดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ปุ๊บก็ยาวไปยาวไปว่ามันจะไปหยุดที่เท่าไหร่แค่
นั่นเอง มันมันเหมือนเก้าชิดเก้าอะตอนเนี้ยเก้าชิด

ทุกคนไหนการบริหารจัดการใครอยู่ไหน
เราเรายังไม่เห็นมีการนำเสนอข่าวว่าน้ำท่วมจะบรรเทาบรรเทา ยังไงยังไง แบบไหน
คืออุทธกภัยที่เกิดขึ้นมาวันนี้บ้านเรือนแต่ละจังหวัดเสียหายกันเยอะ
จะช่วยชาวบ้านยังไงหรือชาวนาทั้งหลายที่ข้าวตกต่ำอยู่เงี้ย
จะช่วยเขายังไงชาวนาปลูกข้าวไม่ได้จะแก้ปัญหายังไง
แล้วเนี่ยเขาจะแอคชั่นต่อสิ่งเหล่านี้ยังไง
เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังแบบไม่มีสคริปต์นะฮะ
ตามกันต่อหน่อยตั้งแต่เมื่อวานเรื่องของน้องน้ำเมยนะคะ
น้องผู้หญิงวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนวัยกำลังน่ารักเลย

คืออยู่กับลูกน้ำเมยนอนอยู่ที่อกพ่อตรงแขนนี้เลย
แล้วเพราะเอิญคือเล่นอยู่ด้วยกันแล้วพ่อเนี่ยเผลอหลับไป

ตอนแรกก็นึกว่ามีใครอุ้มไปลักพาตัวไปไหม
เพราะว่าไปหาหมอดูหมอดูบอกว่าเนี่ยน้องยังมีชีวิตอยู่นะ

แต่ที่หลายคนเป็นกังวลกันก็คือว่าตรงท้ายบ้านนะคะ

กลัวว่าน้องจะลุกแบบตามแมว

คุณแม่คุณแม่ของน้องอะไรอย่างนี้นะคะ

คือลองไปค้นหาร่างคือแม่บอกว่า
เอาจริงแม่ก็ไม่รู้จะต้องคิดยังไงดี

ขอให้เมย์อยู่ข้างบนขอให้เมย์อยู่ข้างบน
เมื่อวานหาทั้งวันไม่เจอน้องค่ะ
สุดท้ายวันนี้เจอจริง
น้องร่างลอยขึ้นมา
ก็คือน้องตกสระน้ำจริงแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าร่างน้องเนี่ยไปลอยติดอยู่กับก่อย่าที่หน้าบ้านเลย
ห่างจากจุดตกแค่สิบเมตรเองค่ะ
สภาพก็คือสวมเสื้อผ้าชุดเดิมเลย
ชุดที่ตอนแรกเขาลงรูปใช่ค่ะ
เป็นเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีชมพูนะคะ
ถึงแม้ว่าพ่อแม่พี่สาวยายครอบครัวตาเตออะไรเนี่ย

แต่พอเจอจริงอะโอ้โห ไม่มีใครทำใจได้หรอก
ใจสลายกันทุกคนเลยค่ะร้องไห้กันหนักมากค่ะ
ทุกคนบอกว่าพูดไม่ออก
เสียใจที่น้ำเมยต้องมาจบชีวิตแบบนี้
แล้วก็ขอให้ชาติหน้ากลับมาเกิดเป็นลูกพ่อลูกแม่อีก เบื้องต้นเนี่ยยังไงก็ตามต้องมีการนำร่างน้องส่งชันสูตรที่แพทย์นิติเวชก่อนเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ อืม
ทางด้านคดีความก็จะต้องมีการตรวจสอบอาจจะต้องมีการตรวจกล้องวงจรปิดดูว่ามันมีตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างไหม
แต่ว่าเบื้องต้นก็คาดการณ์ว่าน้องอาจจะแบบวิ่งตามแมวหรือลงมาวิ่งเล่นแล้วพลัดตกน้ำ
เพราะว่าน้องหนึ่งขวบเก้าเดือนวัยกำลังสนเลยค่ะ
กำลังวิ่งได้ ใช่แล้วน้องแบบล่าเริงด้วยเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณแม่นะคะ
มีเพื่อนฝันว่าน้องอยู่ในน้ำตรงกอไผ่ตรงนี้หลังบ้าน เพื่อนบอกว่าไม่ได้พูดให้ใจเสีย
หนูก็ใจฝ่อตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วว่าแล้วก็มั่นใจในคำพูดเพื่อนด้วยว่า
น้องอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้โทษใครแต่ว่า รักกันทุกคน ไม่มีใครอยากให้เกิด
หนูไม่ได้โทษใครเลย ทุกอย่างหนูพูดกับพี่ตอนเช้าคือทุกอย่างมันเปิดทาง
ทำให้เป็นไปอย่างนี้พี่ คือแม่เขาก็บอกเขาไม่ได้โทษใครหรอก
จริงจริงทุกอย่างมันทำให้เกิด มันคือมันคืออุบัติเหตุใช้คำนี้ก็แล้วกัน
อย่างที่เขาชอบพูดกันว่าคือเด็กเล็กเนี่ยมันคลาดสายตาไม่ได้จริง
เพราะว่าเขาอยู่ในวัยซุกซนวัยกำลังเรียนรู้เห็นอะไรดูแล้วเขาก็จะแบบเดินตรงเดินตามอะไรอย่างนี้
คือถามว่ามันเป็นความผิดของใครไหมมันก็มันไม่มีใครอยากให้เกิดอะค่ะจริง
คุณพ่องีบหลับนี่ก็ มันของแบบนี้มันควบคุมไม่ได้นะ
แล้วหลับไปเผลอหลับไปใช่ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วย
คุณเจ้าหน้าที่ด้วยเนาะช่วยกันหาขอบคุณเจ้าหน้าที่มากด้วยนะ
ใช่ค่ะ อืม อะเอาข่าวต่อไปคือ เอาไบรท์ มาไหนสิ
ทั้งหมดทั้งหมด ฮะ คือวันนี้เขาอาจจะไปสัมภาษณ์กับคุณบอย รอ รอว่าน้องจะออกมาพูดยังไง
นะฮะแต่ความจริงแล้ววันนี้คือน้องเขากลับมาจากอังกฤษปุ๊บ พี่ถา ก็คือเจ้านายต้องยอมรับเป็นเจ้านายคนที่ดูแลน้องไบรท์โดยตรงเนี่ย
ค่ะ ก็เรียกไบรท์มาไหนพูดความจริงซิทั้งหมดคืออะไรณตอนนั้นย้อนกลับไปก่อนที่ไบรท์ไบรท์เป็นเด็กตัวประกอบ
ไบท์เพิ่งเรียนอยู่มสี่มห้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นมันมีรายการสองรายการ อืม ค่ะ
สตอเบอรี่ชีสเค้ก สตรอเบอรี่ชีสเค้กตอนนั้น มันดัง มาก อ่า แก๊งเด็กหญิง อื
มันก็เลยกลายเป็นสตรอเบอรี่คัพเค้กซึ่งในสตรอเบอรี่คัพเค้กอะก็จะมีคนคนหนึ่งที่กำลังโดนอยู่นี่นี่รูปนี้
นี่หน้าฝรั่งฝรั่งนี่นี่ก็เป็นหนึ่งในพิธีกร ฮะ นิกนิกโก้ไง ทางซ้ายเหรอคะ
ตอนนั้นกระทิงยังอยู่เรียกว่ากระทิงเป็นในแบบหรืออะไรไม่รู้ล่ะ
ตอนนั้นน่ะถามว่าไบท์มีเงินไม่มีเงินหรอก
ค่ะ ก็เลยบอกว่าเห็นนิโก้
เขาถามว่าไบท์ลงทุนจริงไหมเออลงจริงอืม
ลงไปห้าแสนบาท โหเยอะเหมือนกันนะพี่มด
ไม่ห้าหมื่นบาทขอโทษฮะห้าหมื่นบาทขอโทษ
แต่แบบปุ๊บทุกครั้งที่ได้อะไบท์ก็ ตอนนั้นถามว่าไบท์ไปเอาเงินมาจากไหน
เออไม่ใช่เงินค่าตัวไบท์นะไปเอาเงินมาจากแม่
อ่าขอแม่มาอย่างเงี้ ขอแม่มาห้าหมื่นบาทในการลง
แล้วตอนนั้นแรกสองสามปีแรกมันได้เงิน
ไบท์ก็ไม่เคยบอกเบิกออกมาเลยก็จะเอาเงินไปทบทบทบทบทบทบทบทบ
ยอดไป จนเด็กอะเขาพูดกับเจ้านายเขาว่ายังไงรู้ไหม
เขาพูดกับพี่ถาว่าถ้าผมอะถ้าสมมุติไอ้ขั้นกูอะไม่ดังอะ
บ้านผมผมยังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน กินกันเลยเขาใช้คำนี้กันเลยนะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บก็มีเพื่อนคนที่แบบว่าเขาบอกว่าอะ
มีการอย่างอื่นหรือเปล่าคนที่แบบว่าลงทุนกับไบท์คือแม่
เพราะแม่เป็นคนเอาเงินมาให้ห้าหมื่นบาทเป็นเงินแม่ทั้งหมดเลย
ค่ะนะฮะไม่ได้เข้าข้างหรืออะไรอันนี้คือจากที่น้องไบท์อะ
เขาเล่าให้กับพี่ถาเขาฟังคือกลับมาปุ๊บพี่ถาก็เรียกกันไหน
ลองลองคุยซิว่าเป็นยังไงอันนี้คือสิ่งทั้งหมด เป็นเจ้านายนะ
เขาก็คุยหมดอะก็เหมือนพี่ถาก็คงจะเหมือนพ่อเขาด้วยนั่นแหละ
ถูกต้องไหมล่ะซึ่งไบท์ก็บอกว่าตอนนั้นเองอะอายุเขาสิบห้าปีอืม
สิบห้าขวบซึ่งถามว่าอ้าวแล้วทำไมไปลงทุนล่ะอืม
ก็เห็นคนรอบตัวลงทุนหมายถึงเพื่อนเขาอะเพื่อนเขา
แล้วคลิปวันนั้นน่ะน่าจะเป็นคลิปที่แบบว่าประการไปเจออภิรักษ์วันแรก อืม
คลิปนั้นไปเจออภิรักษ์วันแรกนะฮะซึ่งเขาบอกว่า
ถามว่าตอนนั้นตัวเองอายุเพิ่งสิบสี่สิบห้าอืม
คนรอบตัวลงทุนหมดแล้วมันก็ได้จริงจริง อืม
เพราะคนเขาบอกว่าคนที่เล่นฟอเล็กสามดีอะ
ถ้าคนแรกอะนะมันได้จริงสองปีแรก
แต่อยู่ที่ว่าเราถามว่าส่วนใหญ่เล่นหุ้นกันไหม
หนูเล่นหุ้นไหม เคยถอนเงินออกจากพอร์ตไหมล่ะ เคยแต่ก็ลงแบบของ
หนูทิ้ง ถูกทุกคนเป็นอย่างนี้ก็เลยคิดว่ามันได้ได้ได้
ก็เลยโป๊ะมันก็เลยกลายเป็นจำนวนเยอะขึ้นเหมือนคุณเล่นหุ้นอะ
ส่วนใหญ่คนเรามันจะเจ๊งเพราะอะไรที่เราบอกเราจะพูดกันเสมอว่า
ถ้ายังไม่ขายมันยังไม่เจ๊ง ถูกต้องไหม อืมใช่ ค่ะ
แขวนทิ้งไว้อย่างนั้นคนเรามีแต่เอาใส่แต่ไม่ค่อยเอาถอนออกไง
มันมีสองแบบคนที่เล่นแบบวิ่งอะก็คือแบบที่แบบวิ่งเข้าวิ่งออก
วิ่งเข้าวิ่งออกเอออันนั้นคือแบบ ใช่มอนิเตอร์แต่คือส่วนบางคนที่เล่นคือเล่น แบบนั้น
เล่นแบบว่านี่ไงฝากยาวฝากลืม เพราะว่ามันได้ดอกเบี้ยมากกว่าฝากประจำ นี่
อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าหลังจากที่โดนโกงปุ๊บตอนนั้นยังไม่มีหรอกฮะ
ขั้นกูยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนั้นก็ยังแบบเป็นสตอเบอรี่คับเค้กกี่ปี
นานนะ กี่ปีแล้ว น่าจะมีเกือบสิบได้ก็ดูแอร์แต่งงานแล้วเนี่ย
หลังจากที่โดนโกงเขาบอกว่าเขาก็เครียดแต่ก็คือตอนนั้นเขาเอาเพื่อนสนิท
ก็ถามว่าคนที่แบบว่าไปเอาเงินจากไหนมาบ้างก็มีเงินเพื่อนสนิทเขา อืม
เพื่อนสนิทอะคนนึงแล้วก็เงินแม่ค่ะอืมที่มีคำถามว่ามีคน
ไปหลอกให้ใครมาลงทุนป่ะก็คือมีสองคนคือแม่กับเพื่อนสนิทเขา อืม
นะฮะเพราะเขาบอกว่าเขาอะมั่นใจผมเชื่อสนิทใจว่าตอนแรกแรกอะ
เขารู้ตัวช้าไปเพราะอยู่ใกล้เขาก็คืออยู่ใกล้กันมาตลอดอืม
แต่การที่ใกล้คนที่ใกล้กลับไม่รู้ความจริงอะไรเลย
เพราะเชื่อมาตลอดว่าเขาไม่โกง อันนี้คือสิ่งที่แบบว่า วางใจ
เขาพูดกับพิธาเพราะเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องเครียดพอสมควร
เขากลับมาจากอะไรอังกฤษใช่ไหม เบอร์เบอรี่กลับมาเมื่อสองวัน
เขาก็เรียกเข้าห้องเลยว่าเฮ้ยมันถึงจำเป็นจะต้องพูดนะ
เพราะมันมีภาพภาพเนี่ยหลุดออกมาในเบื้องต้นภาพที่ทางเพจเขาปล่อยออกมา
ในเบื้องต้นคือเด็กจะต้องพูดความจริงนะว่าไปทำอะไรมา
ตอนนั้นย้อนกลับไปจริงตอนนั้นไบท์ไปทำอะไรมา

ภาพฟ้องอยู่แล้วอภิรักษ์เขาปล่อยมาหมดว่าใครเป็นดาวไลน์
ใครใครเป็นคนชวนลงทุนทุกอย่างมันถึงออกมาหมดไง
มันถึงมีชื่อดารามากมายไง

ให้ทุกคนเอาเงินไปให้เขาตอนที่เขาหลบหนี

เขาก็เลยใช้บอกว่าอ้าวแม่

เขาก็เลยปล่อยรายชื่อทั้งหมดน่ะ

การปล่อยรายชื่อทั้งหมดออกมา
แต่ปรากฏว่าคนก็ทำให้รู้ว่าฟอเล็กสามดี
คนหลายคนตายเพราะข่าวนี้นะฮะ

ถึงบอกว่านายแบบคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งอยู่

บางคนเนี่ยหมดหมดบ้านหมดรถหมดคอนโดไปเยอะ

บางคนบอกอ้าวสรุปแล้วไบท์อยู่แกรมมี่มดดำจะพูดไหม

เด็กเขาพูดกับเจ้านายเขามาเป็นอย่างนี้

ก็กลับรู้มาแล้วก็คุยกับพี่ถามาโดยตลอด

คือสิ่งบัญชี ใช่ค่ะ ใช่เส้นทางนี้ บัญชีที่

ชื่ออะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเพจเขาไม่หยุดหรอกเพจเขาไม่หยุดขุดหรอกทุกอย่างคนที่ขุดดี
เขาเงียบไม่ได้เพราะเงินเขาก็หมดไปถูกต้องป่ะแล้วสิ่งที่ดีสุดคือการเอาดารามาเนี่ยแหละ
ซึ่งก็ไม่แปลกที่แบบว่าวันหนึ่งจะต้องมีชื่อไบร์ท ค่ะ

แต่สุดท้ายคือแม่จากจำนวนยอดเงินของน้องคือ
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็คือ

เอางี้น้องเล่นมาจากห้าหมื่นบาท
เสร็จแล้วปุ๊บแรกมันจะได้อาจจะห้าหมื่นบาทกลายเป็นแสนนึง
สักพักมันก็เพิ่มก็คือไม่เคยไม่เคยเอายอดออกมา
เขาว่าอย่างนั้นนะ ไม่เคยเอายอดออกมา
มันก็เลยโปะโปะโปะโปะโปะกันไป

ว่าเขาจะเอายังไง เส้นทางการเงินคุณเป็นยังไง
คุณมีดาวน์ไลน์เป็นแม่ขายเป็นลูกขายอะไรยังไงไหม
คือคุณพูดอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าตำรวจเขาตรวจเจอเมื่อไหร่
คุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเท่านั้นเอง
จะทางดีอาจจะเรียกเข้าสู่กระบวนการไหมล่ะ
เขาคนละคดีกับน้องกระทิงหรือเปล่าแม่?

หลังจากที่ออกรายการปุ๊บแล้วมีคนไปร้องเขาถูกต้องไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของกระทิงกับบอล
กรณีที่เมื่อกี้จากข้อมูลนี้เขาบอกว่ามีเฉพาะเพื่อนสนิทของเขากับแม่ถูกไหม
ที่เขาไปขอเงินมาลงทุนอะไรอย่างนี้
อืม เริ่มที่ ห้าหมื่น อ่า ทุกคนจะต้องเริ่มห้าหมื่นแล้วไม่ใช่อยู่ดีแบบอยู่ดีจะเดินไปซื้อได้เลย
ถูกต้องไหมในการซื้อขาย อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่ากันไป

ก็คือหลังจากที่น้องบินกลับมาเนี่ยพี่ถาเรียกเข้าไปคุย

ตัดสินใจที่อาจจะพูดผ่านสื่อในเครือตัวเอง
ถูกไหมคะก็ว่ามีเกิดอะไรขึ้นเพราะคนอยากรู้
แต่เขาก็จะพูดในแง่ของแบบว่าความปลอดภัยถูกต้องไหม

แต่อันนี้เราก็เล่าแบบว่าอะเหตุการณ์จริงแล้วมันเป็นยังไงอะ
ว่าความจริงน้องเขาให้เหตุผลมาแค่นี้

ว่าวันนั้นพี่พิธาถามว่ามันคืออะไร
เพื่อนสนิทของเขาตอนนั้นคือเพื่อนสนิทอะคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไล่มากันหมดอันนี้คือสิ่งที่เขาพูด

ไม่รู้นะ ไม่แน่ก็คือมินว่าถ้ามันมีอะไรต่อเนื่องจากนี้
เดี๋ยวถ้าเขาจะมีเรียกล็อตที่สาม สี่ ห้าเดี๋ยวรายชื่อมันก็ออกมาเอง

ก็บอกว่าร้องเพลงกับนิกนิโก้กับอภิรักษ์เนี่ย
เขาบอกภาพนี้ของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งผ่านไปแล้วแปดปีนะฮะ
ปีแล้วซึ่งในช่วงปลายปีเดียวกันกับที่
ล่าสุดไบร์ทเนี่ยเปิดเผยว่า

ซึ่งคนรอบตัวผมที่ลงทุนเนี่ยได้เงินกันจริง
อันนี้คืออันนี้คือไบท์สัมภาษณ์

เลยคิดว่าน่าเชื่อถือ
ไปขอเงินแม่มาห้าหมื่นบาท

ก็เอาเงินมาลงต่อนะฮะ
เรียกว่าเป็นเงินทั้งชีวิตของครอบครัวผมเลยครับ

นะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
หลังจากที่รู้ว่าโดนโกงก็เครียด
เพราะเงินสำรองของครอบครัวหายไปหมดเลย

เขาพูดให้มั่นใจตลอด
นะว่าผมเชื่อแต่ถามว่าวันนั้น

ยอมรับว่าตัวเองรู้ตัวช้า

คนใกล้กันกลับไม่รู้ความจริงเลย

เห็นคนทำแล้วก็พุ่งเข้าไปเอง

รับว่าตัวเองเป็นเหยื่อที่มาลงทุน

ถ้าไม่ได้แบบว่าผิดจริงจะได้ทำมาหากินต่อเนอะ ยังอีกไกลเนาะ โอ้ยังมีอีกเยอะ เขาก็ถามไงว่าแบบเออแล้วทางนั้นทำไม

อยู่เก้าพันคนนะ ถูกต้องป่ะหมอ อืมนั่นแหละ
โรงพยาบาลเป็นวอร์ดอะ หมอทั้งโรงพยาบาลอะ เออแต่เขาบอกว่าล็อต ล็อตเนี้ยโดนทุกวง

ตำรวจยังโดนอะ อืม ไปทั่วเลยอะ อืมอะพูดถึงหมอ ก่อนจะปิดเบรกนี้ อืม
ไปที่คุณหมอท่านนี้นิดนึงนะคะ คุณหมออารักษ์วงศ์วรชาตินะคะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะ เอ่อ มี ผู้ป่วยรายหนึ่งเนี่ย
ไปกินหมูกระทะเนาะก็อร่อยอร่อยปกติแหละค่ะ
เวลาเรากินหมูกระทะเนาะร้อนเผ็ดก็ แบบอร่อยมาก
ปรากฏว่าตอนกินก็ไม่มีอะไรแต่ว่าพอกินกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยนะคะเอ่อเจ็บคอเนี่ยปวดไปที่ที่คอเนี่ยนะคะ
ตอนจ่ายเงินรู้สึกปวดในคอก็กลืนน้ำลาย เอ๊ทดลองดื่มน้ำตามก็แล้ว
อะไรก็แล้วมันยิ่งเพิ่มความปวดขึ้นเรื่อยๆนะคะ
พอกลับไปถึงบ้านเนี่ยนะคะยิ่งกลืนน้ำลายบอกเลยว่ายิ่งปวดเนาะ
น้องเขาก็เอาไฟฉายส่องดูในคอปรากฏว่าก็ไม่เห็นอะไรนะ
ใช้เครื่องมือนะตรวจเข้าไปในลำคอก็ไม่เห็นอะไร
อันนี้ลำบากมากนะเวลาแบบหมอบอกไม่มีอะไรเลยเรา
เรายังเจ็บอยู่อะนึกออกไหมมันมีหมอ
บอกเนี่ยใช้เครื่องมือทุกอย่างแล้วมันก็ไม่เห็น
ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะไปเจอนะคะเป็นฝอยเหล็กอะฝอยขัดหม้อนั่นแหละค่ะ
ประมาณเนาะหนึ่งจุดสี่หกเซนฝังแทงลึกอยู่ในลำคอนะ
ส่วนใกล้ๆกับไอ้ที่เป็นฝาปิดกล่องเสียงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงเจ็บมากเนาะ
ก็ระดมนายแพทย์เลยนะคะที่เชี่ยวชาญทางด้านหูตาคอจมูกเนี่ย
เข้าห้องผ่าตัดด่วนถามว่าทำไมต้องด่วน
เพราะว่ารักษณะที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะเจ็บมาก
ถ้าปล่อยทิ้งไว้ถ้าติดเชื้อรุนแรงขึ้นมาเนี่ย

แล้วมันอยู่แถวคอเนี่ยบางทีสูบไปเข้าหลอดลมไปลงปอดอีก
ยุ่งกันเข้าไปใหญ่เนาะอย่างที่เราได้ข่าวไปแล้วว่า
มีกรณีปวดฟันแล้วติดเชื้อลงปอดปอดเป็นหนองอะไรอย่างนี้นะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยตัดสินใจเอาละค่ะเข้าห้องผ่าตัด
ช่วยเอาไว้ดีกว่าก็เป็นอย่างนี้เป็นต้นเนาะออกมา
เพราะฉะนั้นเวลาทานอะไรเนาะ เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ
เคี้ยวให้ละเอียดจริงๆเพราะว่าบางทีเอาอย่างแบบ
ถ้าไม่ใช่ฝอยขัดหม้อแบบเจ้าเนี้ย ก้างปลาก็เป็นไปได้
บางทีได้กล้างปลาเนอะไม่ใหญ่ไม่เล็กเนี่ยยิ่งหายากมากนะคะ
บางคนไปหาแบบ เคยแล้วไง ไปไม่เจอด้วย
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็เจอออกมาก็มีจริงๆนะคะ
แล้วเวลาคอเราเนี่ยมันบางอย่างเงี้เนอะถ้าติดเชื้อขึ้นมา
อย่างที่บอกนะมันจะวุ่นวายนะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นเป็นเส้นฝอยขัดหม้ออย่างนั้น

เอาล่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
สทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
แน่นอนโนรูเนี่ยต้องยอมรับแม้จะไปแล้ว
แต่ก็สิบเอ็ดจังหวัดเนี่ย
แม้กระทั่งวันนี้แม้นนทบุรีเองก็ต้องเตรียมตัวรับน้ำเหนือมาด้วย
มีคนส่งมาจากบุรีรัมย์บอกว่าฝนยังตกหนักอยู่เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
รายงานผลกระทบพายุโซนร้อนโนรูเนี่ย
หลังจากเคลื่อนเข้าประเทศไทยบริเวณโขงเจียม

ก็ฝนเนี่ยตกหนักกับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ

กรุงเทพกลับได้เบาเนอะกรุงเทพไม่ค่อยหนักที่เราคิด

สำหรับสถานการณ์อุทธกภัยวาตภัยที่เกิดขึ้นเนี่ย

เพชรบูรณ์อำนาจเจริญศรีสะเกษยะโสธรอุบลราชธานีขอนแก่น
ชายภูมิมุกดาหารสระบุรีชัยนาฏแล้วก็สะแก้ว
รวมสามสิบห้าอำเภอเจ็ดสิบสองตำบลหนึ่งร้อยหกสิบหกหมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ย สามพัน กว่าครัวเรือนนะฮะ

ขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์ร่องมรสุมพาดผ่าน
เหนือตอนล่างตอนกลางภาคตอนออกยังคงทำให้สถานการณ์น้ำท่วม
ในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยน่าจับตามองอยู่สามจังหวัดคือ
ตอนนี้เราส่งกำลังใจคือเพชรบูรณ์พิศนุโลกปราจินบุรีนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่จะต้องจับตามองคือสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งเนี่ย
มีสถานการณ์ในพื้นที่ห้าจังหวัดคือหนึ่งอยุธยา นะฮะสองอ่างทอง
ปฐุมธานีนี่คือจากน้ำเหนือกันเลยฮะสิงห์บุรีนะครับ
นี่ทั้งหมดทั้งมวลก็จับตามองแต่ต้องยอมรับพายุครั้งเนี้ย
ฝนมันตกเยอะจริงจริงค่ะเห็นไหมกำแพงคู่เมืองอะ
พังถล่มเลย พังไปเลยซึ่งก็บอกโอ้โหมันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้
แม้กระทั่งสิ่งหนึ่งที่เมื่อวานนี้เราเชื่อว่าทุกสำนักอะ
มีการนำเสนอกันหมดเลยคือเจดี
เจดีอายุห้าร้อยปีนะฮะอืมอย่างที่บอกว่าเจดีเนี่ย
อายุห้าร้อยปีเนี่ยเขาก็เลยบอกเฮ้ยเป็นเจดีที่ตอนนี้ต้องทำพิธีรื้อถอน
ก็ต้องเอาพระเนี่ยมาสวดถอน เบื้องต้นเนี่ยก็มีวัตถุมงคล ค่ะ
คุณดูสิฮะคุณดูสิฮะเหมือนในหนังเลยอะ
ในหนังเลย ใช่ เป็นโบราณสถาน
แล้วนึกถึงช่างโบราณนี่เก่งขนาดไหนอะให้อยู่ได้ตั้งห้าร้อยปีนะ
ดูสิ ละเอียด แล้วมันพังแบบ
มันน้ำมันชุ่มน้ำ ขนาดกำแพงยังพังได้เลยอะถูกต้องไหมล่ะ
กำแพงยังพังได้เลย ใช่ มันชุ่มน้ำแล้วเขาไปก่อ
อิดอะไรปูนข้างล่างเขาบอกมันเหมือนน้ำมันไม่ระบายด้วยอะค่ะ แล้วก็
อันนี้เราคงจะเห็นข่าวนี้กันอยู่แล้วสำหรับข่าวเจดีเนี่ยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกับเจ้าหน้าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาเข้าตรวจสอบหาวัตถุมงคล
จากซากเจดีรวมทั้งวัตถุมงคลต่างมีพระพุทธรูปเอ่ยอัญมณี
โดยห้ามให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไป นะฮะ
เจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณพระครูพิทักษุธิคุณเนี่ย
กล่าวว่าได้นิมนต์คณะสงฆ์จากวัดต่างในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาทำพิธี
ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลื้อถอนซากเจดีส่วนที่เหลือ
เบื้องต้นพบวัตถุมงคลเป็นพระพุทธรูปอัญมณีต่าง
ก็มีทั้งของเก่าของใหม่ส่วนสาเหตุที่พังออกมาเนี่ย
ก็น่าจะบอกว่าจากการสร้างคือเอาง่ายคือมีการไปสร้างครอบ
ใช่ เหมือนกับพระธาตุพนมก็เคยแล้วนะฮะ
แล้วพระธาตุพนมเราก็บูรณปฏิสังขรขึ้นมาใหม่
คือมีการไปสร้างครอบเจดีองค์เก่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นในเจดีองค์เก่าไม่สามารถระเหยออกมาได้
ก็พอสะสมไปนานก็เกิดวิบัติแล้วก็ถล่มขึ้นมาอย่างนี้
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปดูบรรยากาศ การขายลอตเตอรี่

ซึ่ง ในเชียงใหม่เนี่ยทยอยหาซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดกันเนี่ย

เจ้าแม่คำนวณหวยดวงดาว คำนวณหวยดวงดาว นะฮะหวยงวดนี้ออกวันที่ คำนวณ โอเค

เลขคู่วันคือ
เลขคู่มิตรคือแปดเก้า

แต่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์อะ จะเป็นเลขเบิ้ ล คนชอบพูดกัน ไม่รู้ ฮะ เลข เบิ้ล แต่พรุ่ง นี้ซื้อเท่านั้นแหละ ซื้อเลข ซื้อเลขนายกตู่เท่านั้นแหละ อายุอยู่ยืนน่ะ สถิติเอามาจาก ไหนกันหรอ แต่เราได้แล้ว เลขอะไรอะหก เขาอายุเท่าไหร่อะ นี่แหละ ต้องมีเลขแปดอะ ก็นายกก็ลองดูว่านายก อะ ถ้าสมมติฉันฉันคิด เหรอคะ แปดอีกแล้วเหรอแปด ออกบ่อย มากเลย นะ ไม่หรือว่าแปดไม่ออกแม่ แมวเราออกลูกสี่ตัว แปดสี่แมวไม่ได้สี่สี่ได้ไหม นั่น พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลขนายก มาไงก่อน
เลขอายุนายกตู่แน่นอน เขาก็บอกว่า ระวังเลขเบิ้ลกับเลขหาบเลขหาบเป็นยังไงวะ เหรอ เออเลขหาบคืออะไรอะ เลขหาบคืออะไร เลขหาบก็จะเป็นเลขแบบนี่กันมันจะนี่กันไหมมันจะเกยเกยกันไง เลขที่มาแรงระยะโค้งสุดท้ายเนี่ยคนก็เลยไปโฟกัสที่เจดีย์ นะของวัดศรีสุพรรณเนี่ยที่ถล่มเนี่ยแหละซึ่งเลขที่เขาคำนวณมา
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ นะสองหกศูนย์สี่สองหกสี่เก้าสองหกเนี่ยเขาบอกว่าเอางี้ไปดูที่ปฏิทิน

รื่นเนาะแต่ปรากฏว่าพอจะเริ่มทำพิธีนี้นะคะฝนฟ้าที่ว่าเขียวมาแบบตกแน่นอนเนี่ยทุกอย่างหยุดหมดเลยนะคะคือไม่เป็นไม่มี
การอะไรเลยทำให้พิธีเนี่ยไปได้ด้วยดีทุกคนก็บอกเลยนะคะว่า ใช่น่าอัศจรรย์มากเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า สัตตนคราชใช่ไหม
เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ ชาวบ้านเชื่อเลยค่ะว่าเป็นบารมีขององค์พระธาตุพนม แล้วก็องค์พญานาคทั้งเจ็ดนะที่ทำ
ให้การประกอบพิธีเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับงานนี้กันสักนิดนึง เขาบอกว่าอายุ สองพันห้าร้อย ปีนะคะ แล้วก็พญานาคทั้งเจ็ดเนาะ แล้วก็ ขึ้นห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีพศสองพันห้าร้อยนะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์
หลาดที่ว่านี้นะคะ ที่ชาวบ้านบอกว่ามีเอ่อพบแสงประหลาด อยู่อีสานนครพนมก็อยู่ตรงใกล้ๆริมโขงแล้วก็ ช่วงนี้พายุเข้าแต่ฝนไม่ตกแม่ลดไหม เขาก็เชื่อไงว่าเหมือนเมื่อเอาให้จบก่อนจะ อะนิดเดียวค่ะ ช่วงที่บอกเนี่ยมันมีแสงประห
ลำใหญ่เท่าต้นตาลเนาะแล้วก็แบ่งออกเป็นเจ็ดสีพุ่งลงมากลางอากาศนะคะแล้วก็จากทิศเหนือเนี่ยเข้าไปที่องค์พระธาตุพนม
๘๔แมวไม่ได้๔๔ได้ไหม

ที่นี่นะมาเปลี่ยนตัวกันแล้วนะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็จะขอผ่านสมเนรองค์หนึ่งในการที่แบบทำให้รู้มีพญานาคอยู่ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดพญานาคซึ่งเขาบอกว่า
ก่อนเข้าพระธาตุพนมอะตรงบ่อน้ำข้างหน้าอืม
ก็เป็นการบูชาพญานาคทั้งเจ็ดองค์
ในแต่ละปีเนี่ยบางทีเงาของพระธาตุพนม
ก็ขึ้นไปอยู่ไปอยู่บนท้องฟ้าบ้างล่ะ
หรือบางทีเนี่ยอย่างปีนี้เขาเจอแสงเจ็ดแสงใช่ไหม
แสงแสงอันนั้นเขาบอกเป็นเรื่องปกติที่เมื่อก่อนคนเจอกัน

นี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะเลยเขาบอกว่ามันคือเลขหาม

เจ็ดแต่เขาบอกว่าลองไปดูว่าทำไมไม่ดูเลขนายกหยุดงานไปกี่วันอะ
นายกหยุดงานไปกี่วันทำไมไม่ซื้ออะ

สามสิบแปดวัน ใช่ไหมสามสิบแปดป่ะคะ

เขากลับมาเข้าทำเนียบเลยวันจันทร์เนี้ย งานเนาะ เอาแล้วก็แสดงว่าอย่างนี้ก็สสเต้ก็ไม่ต้องวิ่งสิแม่ สสเต้ต้องวิ่งไหม เออ ใช่ ต้องวิ่ง

สิถ้านายกหลุดสิถึงจะวิ่ง แต่เขาจะจะวิ่งอะไรอีก ถึงจะวิ่งแล้วตัดผม
รณีหนึ่งแล้วแหละเพราะนายกเขายังอยู่เนี่ย อุ้ย พี่มดแรงอีกแล้ว สรุปใครได้วิ่งใช่ไหม คราวนี้ใครจะได้วิ่งเพราะนายกเขายังอยู่อะ เขายังอยู่อีกสองปีนู่นน่ะปีหก ไม่รู้ใครจะยังไง

เลยหยุดงานไปสามสิบแปดวัน เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อ เนาะแพทณปภาโพสต์คลิปออกกำลังกายคนไปทักนะ ท้องอ่อนๆหรือเปล่า เอาสิ
ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
ค่ะคุณแม่แพทย์นับประพานะคะ
คุณแม่ของน้องเรสซิ่งที่น่ารักนะ
โพสต์ภาพออกกำลังกายนะคะมีการโชว์หน้าท้องด้วยนะ
เขาก็บอกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองเนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะ
เต้นสุดฤทธิ์ทุกคนก็เข้าไปชอบกันใหญ่เลย
คอมเมนต์กันสุดฤทธิ์ เนี่ย ร่องสิบเอ็ดเขาก็มี
แล้วก็มีบางคนก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
คุณแม่ขาเหมือนท้องอ่อนเดี๋ยวตรงไหน

เหมือนเขาบอกว่าเหมือนคนที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ย
ท้องเล็กเหมือนเหมือนตอนเหมือนตอนที่พี่ไอซ์อะ

เหมือนเป็นคนที่ออกกำลังกายแข็งแรงแล้วดูเหมือนท้องนิด
เขาก็เลยเหมือนโฟกัสกันแบบนั้น

แล้วก็เป็นคนนี่แหละคนเป็นคนฮาเฮ ยังแบบเนาะเป็นเหมือนเด็กอะ ออกกำลังดีกว่านะ สุขภาพ ดี บ้าบ้าบอ ดูดิ แล้วพี่แพทย์คือผอม มากอะ คือยิ่งแก่มายิ่งดูเด็ก อืม ด้วยความที่ อืม ดามินว่าดาราเนาะ

บ้านเราทุกคนยิ่งอายุยิ่งดูเด็กลงหมดเลยอะ

แต่ก็ออกกำลังกายกันผีบ้าเหมือนกันนะ
มดดำไงเมื่อก่อนมดดำดูแก่

หมอหมอแบบว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จริง

ตัวแม่หวนจับไมค์ทำยอดขายเนี่ย

เก้าพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกเป็นตัวแม่แห่งวงการเพลงฮอลลีวูด

รีฮันน่าไงพี่ในรอบห้าปีคือหลายคนน่ะรอฟังเสียง
อย่างเป็นทางการนะคะว่า ริฮันน่าจะกลับขึ้นมาจับไมค์

แล้วมันต้องเป็นโชว์แบบยิ่งใหญ่พอกับการแข่งขันเลยจริง
แล้วเขาบอกว่าพอประกาศออกไปแบบนี้ปุ๊บ

ก็มีช่วงหนึ่งนางประท้วงไงประท้วงตัวเองไงโมโห อืม
แต่เพลงนางคือแบบเลิศทุกเพลงจริงอะทุกเพลงแบบ
Umbrella เอล่ะเอล่ะ

เสียงเขาดีจริง เนื้อเพลงก็ดีเสียงเพลงก็ดีดนตรีก็ดีโชว์เขาก็แน่น ตรงเนี้ย
ดูกันนี่ก็คือคนที่ครึ่งพักครึ่ง พักครึ่ง half time ไปไหมพี่

อะอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละได้ดูแต่ Netflix ของเจนนิเฟอร์ไปโอ้โหดูแบบ มันแบบออกมาแค่แบบไม่ถึง ปึ้งเนาะ
ยี่สิบนาทีแต่สามารถการเตรียมตัวนี้สะกด คนแบบต้องเอาทุกสิ่งเขาบอกเลยว่าศิลปินระดับโลกเขาสะกด สะกด
พูดกันหมดเลยว่า เนี่ย มันเป็นคเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเหมือนตายตาหลับอะเออใครได้โชว์คือเหมือนเป็นแบบอ๋อนี่คือที่สุดและอย่างหนึ่งของเขาอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วมันเป็นโชว์แล้วคือเขาจะทำ

คือครบอะโชว์นี้
อะเราไปเบรกกันก่อนไหมฮะเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

ไปดูเลยดีกว่าน้องเกลเอบิเกลน่ารักมากนะคะ
แล้วเป็นขวัญใจนะตอนนี้ลูกสาวแห่งชาติเลยนะ
น้องเกลนะคะ ลูกของแม่ชมพู่แล้วก็น้องน็อตวิสรุตนะคะ
ไปส่งคุณแม่นะคุณแม่จะไปฝรั่งเศส
แล้วก็เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่น้องชมเนี่ยนะคะ
จะต้องห่างกับลูกถึงเจ็ดวันเพราะนางจะต้องไปทำ

มันต้องวิ่งไปหลายงานหลายแบรนด์

คืออาบิเกลน่ารักตั้งแต่เส้นผมลงมาเลย

หายใจลึกหายใจลึกตายแล้วน่ารักน่ารักแบบของ

สายแฟงอีกหนึ่งคุณแม่ลูกสามค่ะ

ใกล้แล้วเพราะว่าเขาโพสต์ภาพและเขียนแคปชั่นบอกว่า

คนนั้น ใช่
เหมือน ลูกชายนะลูกชายปะ

ไม่รู้ดูเขาบอกว่าให้ดูจากท้องไม่ใช่เหรอคะ

เอ๊ะแต่ดูอย่างนี้นะลูกชายเนอะท้องเล็กอะเนอะ

เหลืออีกสามนาทีไปไทยรัฐนิวโชว์
วันศุกร์ฉันปล่อยจะไปเร็วอะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนไหม

นี่อยู่จนจบไหมต้องอยู่ อ๋ออยู่จนจบ นะ
ไปรอฟังข่าวดีเขาว่าอย่างนั้น

แพ็คกระเป๋าพาน้องทะเลไปเที่ยวไกลถึงสวิสแลนด์
ล่าสุดเนี่ยก้อยได้โพสต์ภาพลงไอจีเนี่ย
เป็นภาพสวีทหวานคู่กับสามีเนี่ย
พร้อมกับว่ามีทะเลแล้วต้องมีภูเขาไหมอะ

น้องสาวต้องมาแล้วล่ะนะงานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีเปล่า อุ้ยแต่ว่าถ้าน้องสาวจะชื่อภูเขาเหรอมัน เท่ไปไหม มันแมนไปไหม ถ้าชื่อภูเขาอาจจะเท่ไออาจจะ แมนไปนิด นึง อืมเออแต่ ก็เท่นะ อืม ชื่ออะไร เมลเทนเหรอ อืม นะฮะ
ชื่ออะไรอะทั้งนั้นอะ ชื่ออะไรนะ ยามะจังยามะยามะ ยามะจัง ยามะ ญี่ปุ่นเออ คนไปสวิตกันเยอะมากเลยช่วงเนี้ย ยามะ ภูเขา หลังจาก หลังจากไม่พอ

เขามาต่อที่แปรีสไง อ๋อมีหน้า วันนี้

ติดตามกันว่าเสาร์อาทิตย์น้ำมันจะขึ้นหรือเปล่านะฮะ เนาะ ค่ะใช่ค่ะ ดูเรื่องของพลังงงพลังงานด้วยของต่างประเทศตอนนี้ที่น่าจับตามองคือยุโรป
อังกฤษเพราะค่าเงินอ่อนยวบมากบางคนบอกว่า
บ้านเราค่าเงินอ่อนก็จริงแต่พอไปคุยกับพวกสายนักธุรกิจ

เรายังทรงเพราะว่าทางฝั่งยุโรปฝั่งอังกฤษ
ยวบกว่าเราลงไปเยอะ สามสิบ แปดถือว่ายังแบบพอไหว ใช่ค่ะ นะฮะ
อ่าก็แน่นอนหลายหลายจังหวัดก็ยังโดนน้ำกันอยู่นะฮะ
เราขอส่งกำลังใจไปทุกวัน

วันหยุดทำงานของลุงตู่

หน้าตัวหน้ากับตัวสามอะหนึ่งกับตัวสามตัวเดียวกัน

พรุ่งนี้แน่นอนไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็ถ่ายทอดกันนะฮะ
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลขอต้อนรับเศรษฐีใหม่
ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเวอร์

วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ